น่าจะเป็นหน่วยสิบปีนะคะที่มีการพูดถึงหนึ่งร้อยสิบสองมาก่อนหน้านี้ ในวงวิชาการอะ ครับ จริงๆคดี

อันนี้จะเกิดหลังจากมีการรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็เริ่มมีการเปิดเวที
ปราศัยที่สนามหลวงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ข้อกล่าวหาการกระทำที่เป็นปัญหา
หรือเป็นถูกนำมาตั้งข้อเก่าหาก็คือเรื่องของการปราศัยโดยมีเนื้อหาที่เข้าข่าย
เป็นการ ดูหมินหมินประมาทพระมหากษัตริย์ ครับ อืมซึ่งถ้าเราพูดจากก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
คือคือก่อนหน้านี้การชุมนุมของคนเสื้อแดงแล้วก็จังหวะในช่วงนั้นเนี่ย
ใกล้เคียงกันเนี่ยจะมีการพูดถึง๑๑๒ค่อนข้างมาก
ทีนี้มันก็ทิ้งช่วงมาจนกระทั่งรอบล่าสุดที่เราเราได้ฟังนายกให้ข่าวกันนะคะ
ที่บอกว่าในหลวงท่านก็ เมตตาไม่อยากให้ใช้มาตรานี้
แต่ว่าในช่วงหลังอีกเช่นกันหลังจากนั้นมาอีกเช่นกันเนี่ยนะคะ
ก็มีการพูดถึงการการจะใช้กฎหมายที่เข้มงวดมากขึ้น
คำถามคือว่าเอางี้เรียนถามแบบคนไม่ได้เรียนกฎหมายมา
แล้วก็ไม่ได้ตามข่าวเรื่องร้อยสิบสองนะคะ
คือไอลอร์เนี่ยมีสถิติที่ชัดเจนไหมว่าการใช้ หรือใช้น้อยลง
กลับมาใช้เพิ่มขึ้นใช้คือเนี่ยมันมันมีฟันปลาให้เห็นของการใช้ไม่ใช้ไหมคะ
ครับก็ ถ้าเป็นก่อนที่จะมีการรัฐประหารในปีห้าเจ็ดเนี่ย
เรายังไม่ได้ทำในเชิงสถิติก็คือเราจะไปตามคดีเท่าที่เราตาม
ก็อยู่น่าจะอยู่หลักประมาณหลักสิบคดีได้อยู่นะครับ
ถึงปีที่มีการเลือกตั้งก็คือถึงหลังการเลือกตั้ง
เรานับสถิติตรงนั้นก็ถ้าเป็นคดีที่มันมีการตั้งข้อกล่าวหาในยุคคอสช.
ซึ่งบางส่วนก็อายการสั่งไม่ฟ้องก็มีนะครับ
บางส่วนอาจจะเป็นข่าวไปแจ้งตำรวจไปเข้าพบตำรวจหลังจากนั้นเงียบไป
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือมีการฟ้องไปสู่ชั้นศาล

เพราะว่าในช่วงที่คอสชยึดอำนาจเนี่ยก็มีการออกประกาศคอสชฉบับที่สามสิบ
ที่บอกว่าการกระทำความผิดของบุคคลเรือนบางประเภท ให้ไปอยู่ในการพิจารณาของศาลทหาร

แล้วก็อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เราเห็นก็คือมีการใช้ อำนาจตามประกาศคำสั่งคสชในการเรียกบุคคลเข้ารายงานตัวเนี่ย
ส่วนหนึ่งถูกเอามาใช้เพื่อติดตามบุคคลที่เจ้าที่เนี่ยอาจจะสงสัยหรือทราบว่าเคยมีการปราศัย
หรือพูดหรือเขียนเนื้อหาที่อาจจะผิดกฎหมายเนี่ยอ่าเอาตัวมาเข้ากระบวนการโดยใช้กระบวนการพิเศษอ่า
เห็นการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการเคลื่อนไหวของการใช้๑๑๒ในเมืองไทย
คุณศรีสุวรรณคิดว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการเคลื่อนไหวยังไงบ้าง
ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างแต่ว่าผมคิดว่าก็เป็นเรื่องปกติของการบังคับใช้กฎหมาย
ตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาโดยเฉพาะในมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยนะครับ
ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้บังคับใช้เลยหรือว่าจะยุติการใช้โดยปริยายเลยนะครับ
เพียงแต่ว่า เหตุที่จำเป็นที่ต้องใช้มาตรานี้ในแต่ละยุคและสมัยเนี่ย
มันก็มีมูลเหตุมาจากการกระทำของผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลยแทบทั้งสิ้นนะครับ
ถ้าไม่มีเหตุการณ์ใดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ซึ่งเป็นมูลเหตุนี่นะฮะ
การบังคับใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองก็ก็มักจะไม่ไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ
เราจะสังเกตว่าหลังจากที่มีการ ชุมนุมสาธารณะเนี่ยนะครับ
ก็จะมีการพูดจาจาบจ้วง หรือมีการพูดในลักษณะที่ หมิ่นเหม่นะฮะต่อความผิดในมาตรานี้
มันก็ทำให้ ประชาชนหรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ของรัฐคือตำรวจเนี่ย
จำเป็นที่จะต้องใช้มาตรานี้นะฮะนำมาบังคับใช้นะครับ
และโดยเฉพาะระยะหลังเนี่ยซึ่งมีการชุมนุมของของนิสิตนักศึกษาหรือเยาวชนหรือประชาชนกันมากเนี่ยฮะ
ใน สี่ห้า เดือนหลังนี้ มันก็มีการ กล่าวถึงหรือพูดถึงในลักษณะที่ ที่หมิ่นเหม่นะฮะต่อความผิดตามมาตรานี้
ก็จำเป็นนะที่ต้องมีคนที่ที่จะต้องไปร้องทุกข์กล่าวโทษ
ไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือแม้แต่พนักงานเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเขาก็มีอำนาจได้อยู่แล้วนะครับ
ในการที่จะไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษงั้น เรื่องนี้จึงไม่ใช่เป็นเรื่องผิดปกติอะไร
และที่สำคัญ การร้องทุกข์กล่าวโทษหรือการ ไต่สวนสอบสวนของพนักงานเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
เขาก็ไม่ได้มุ่งเน้นเฉพาะเรื่อง ความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตราหนึ่งหนึ่งสอง
แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนก็ไปรายงานต่อ
ทุกครั้งที่มีการชุมนุมมีการดำเนินการเรื่องนี้เนี่ย
เราจะอ้างว่าเป็นการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธมีรัฐธรรมนูญในการรับรอง
หรือแม้แต่การพูดการกล่าวการปราศัยมีรัฐธรรมนูญมาตราสามสิบสี่รับรอง
แล้วแต่เนี่ยแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็เข้าเงื่อนไขข้อยกเว้นที่เป็นความผิด
อย่ามาแยกว่าเฉพาะเป็นหนึ่งหนึ่งสองเท่านั้นที่ไปดำเนินการ

ฉันเปิดประเด็นแบบนี้นะคะ
การใช้กฎหมายอาญามาตราร้อยสิบสองเนี่ย
คือในช่วงเอาถ้าเรานับเราเราสักสิบปีก็ได้อะนะคะเราสักสิบปีที่ผ่านมาห้าสามถึงหกสามเนี่ย

สำหรับคนที่เขามองว่านะคะ
น่าจะมีการถกเถียงกันว่าควรปรับเปลี่ยนไหมเนี่ย
คนที่มองแบบนี้เนี่ยมองด้วยเหตุผลว่าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเมื่อนำไปใช้
มันมีปัญหาตั้งแต่ใครแจ้งความดำเนินคดีกับใครก็ได้
เอาเอาข้อนี้ก่อนนะคะใครต่อใครก็ได้เนี่ยนะคะ
คำถามคืออันนี้ยังเป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่ไหมคะ
เดี๋ยวผมกลับไปประเด็นแรกนิดหนึ่งนะฮะที่ตอนแรกยังพอดียังพูดไม่จบ
ก็คือเรื่องเรื่องความถี่หรือสถิติอะไรอย่างนี้
ก็คือเราพบว่าในช่วงที่คสชยึดอำนาจใหม่ๆห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า
จนถึงช่วงประมาณ หกสิบเนี่ยก็จะมีคดีขึ้นมาเป็นระยะระยะ
หลังจากนั้นเนี่ย ตั้งแต่ปีหกหลังปีหกสิบมานโยบายเหมือนมันมีการเปลี่ยนนะ
โยบายบางอย่างก็คือเริ่มไม่ค่อยมีผู้ต้องหารายใหม่
แต่เราจะบอกว่ามันไม่มีการโพสต์ไม่มีการพูดถึงหรือเปล่า

เรื่องผู้ต้องหารายใหม่ๆเนี่ยหลังจากปีหกหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับ
แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือบางคดีก็มีลักษณะของการวิพากษ์วิจารณ์
ไปถึงตัวสถาบันซึ่งผมเคยได้อ่านอยู่แต่ว่าเวลาพอไปถึงชั้นศาลเนี่ย
ก็ไปใช้กฎหมายอื่นแทนนะครับเช่นใช้มาตราหนึ่งหนึ่งหกบ้าง
หรือว่าใช้พรบคอมพิวเตอร์ มาตรา สิบสี่ วงเล็บ สาม
ซึ่งว่าด้วยการกระทำที่มันเป็นความผิดอาญาหมวดความมั่นคง
ซึ่งก็มีบางอันที่เราถกเถียงกันอยู่เล่นๆว่าเอ๊ะ ทำไม ไม่มีหนึ่งหนึ่ง
ไม่มีกระบวนกฎหมายอาญาหมวดความมั่นคงแต่มีการฟ้องด้วยพรบคอมสิบสี่วงเล็บสาม
ซึ่งมันจะต้องไปผูกกับกฎหมายอาญาหมวดความมั่นคงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็มีประเด็นทางกฎหมายนิดหน่อย ทีนี้กลับมาที่คำถามนะครับเรื่องว่า
ใครแจ้ง ใครแจ้งอะไรอย่างนี้หนึ่งหนึ่งสองก็จะเป็นความผิดอาญาต่อรัฐ
ซึ่งอาจจะไม่ใช่การแจ้งความแต่เขาเรียกว่าเป็นร้องทุกข์กล่าวโทษ
ก็คือผู้ประสบเหตุผู้พบเห็นเนี่ยไปบอกตำรวจ
แต่ว่าอันนี้มันจะต่างจากการทำผิดส่วนตัวเช่นหมินประมาทส่วนตัวที่
เจ้าทุกข์เนี่ยมีสิทธิ์ไปร้องตำรวจมีสิทธิ์ไปแจ้งความ
หรือจะเริ่มคดีโดยตรงได้เลยแต่ว่าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นกฎหมายอาญาแผ่นดิน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือไปร้องทุกข์บอกตำรวจว่า
นี่มีการกระทำนี้เกิดขึ้นนะจากนั้นผู้ที่มีหน้าที่ในการรวบรวม
หลักฐานต่างๆเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่นะครับเพียงแต่ว่า มันก็จะมีเคยมีประเด็น
เคยมีเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างเช่นกรณีของละครเวทีเจ้าสาวหมาป่า
ซึ่งไปจัดแสดงในช่วงของ งานลำลึกเดือนตุลา น่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ก็มีปรากฏการณ์ที่มีประชาชนกลุ่มหนึ่งเนี่ยรวมตัวกันนะครับ
ไปเช่าห้องประชุมแล้วก็เปิดดูด้วยกันแล้วก็บอกว่าเออมันผิด
เขาก็นัดกันไป สิบสามสนไปแจ้งไปร้องทุกข์กล่าวโทษพร้อมกันสิบสามสนในวันเดียวกัน
อะไรเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ทีนี้ถ้าย้อนกลับมาว่าเรื่องของ ใครแจ้งความได้
อะไรอย่างนี้คือ ตรงนั้นเนี่ยมันสามารถทำได้ในฐานะผู้ประสบเหตุ
แล้วไปร้องทุกข์กับตำรวจแต่คำถามคือต่อมาหลังจากนั้นก็คือว่า
การดำเนินงานในการเอ่อเขาเรียกอะไรชั่งน้ำหนักหรือการกลั่นกรองพยานหลักฐานในชั้นสอบสวนไปถึงชั้นอัยการเนี่ย อ่า อืม
ตรงนี้เป็นอย่างไรเพราะว่าอย่างที่ที่เรียนไปเบื้องต้นก็คือว่า
มันก็เคยมีกรณีที่คนติดคุกนะฮะระหว่างรอการพิสูจน์ว่าตกลงมีความผิดหรือไม่มีความผิด
สุดท้ายสารยกฟ้องแต่ว่าเวลาที่เขาจำอยู่ในคุกเนี่ย มันเสียไปแล้วโอกาสในชีวิตเสียไปแล้ว
เพราะฉะนั้นคำถามที่เราจะมีอันแรกเกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสองหรือกฎหมายจริงๆกฎหมายอื่นด้วยก็ได้ก็คือ
การกันกองพยานหลักฐานในชั้นสอบสวนจนไปถึงอายการก่อนจะถึงศาลเนี่ยมันมีความมั่นคงมากน้อยเพียงไหน
ผมเชื่อว่าถ้ามันมีการกันกองที่มันมั่นคงตรงนั้นเนี่ยประเด็นหนึ่งหนึ่งสองมันก็เป็นก็น่าจะไม่ได้เป็นประเด็นที่เป็นที่ถกเถียงกัน
แต่ที่มันกลายเป็นที่ถกเถียงเพราะว่าหนึ่งในกรณีในอดีตเนี่ยหลายๆเคสไม่ได้ประกันนะครับ
ผม ทางไอลอก็เคยทำสถิติไว้นะครับบางเคสเนี่ยติด สี่ ปี อย่างเช่นกรณีของคุณศิรภพ นะฮะ
ถูกกล่าวหาว่าแต่งกรหรือโพสต์เฟซบุ๊คที่มีเนื้อหาผิดถูกจับในช่วงของการรัฐประหารปีห้าเจ็ดนะฮะติดคุกระหว่างรอการดำเนิน

คือต่อให้ไม่ผิดเนี่ยคือความหมายของคุณอานนท์ก็คือว่าในระหว่างก่อนที่จะมาถึงว่าบอกเขาไม่ผิดเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ประกันตัว
ครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคำถามกลับมาถึงปัจจุบันนี้
สิ่งหนึ่งที่จะทำอาจจะช่วยบรรเทาสถานการณ์ก็คือว่าถ้าระหว่างกระบวนการพิสูจน์เนี่ย
ถ้าสมมุติตัวผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยไม่ได้มีแนวคิดไม่ได้มีท่าทีที่จะหลบหนีไม่ได้มีไปก่อพยานอันตรายใด
การประกันสิทธิขั้นพื้นฐานเช่นการเข้าถึงการประกันตัวหรือการสอบหาพยานหลักฐานต่างเนี่ย
ก็น่าจะช่วยบรรเทาสถานการณ์ได้เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยประเด็นที่สังคมจะไปคุยกันต่อก็คือว่า เขาท
สิ่งที่เขาทำมันเป็นความผิดหรือไม่แต่มันจะไม่ได้มาติดชั้นแรกว่าเนี่ยเป็นการกลั่นแกล้งเพราะว่าเอาไปติดคุกไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะฉะนั้นก็คือจะเป็นอีกกรณีหนึ่งคือสมมุติว่าต่อต่อให้นะคะต่อให้ถึงสุดท้ายถูกถูกตัดสินว่าผิดก็ตาม
แต่ว่าระหว่างก่อนที่จะมาถึงถูกตัดสินว่าผิดเนี่ยคือก็มองว่าควรจะได้สิทธิ์ในการประกันตัวถูกไหมคะ
ซึ่งตรงนั้นมันก็เป็นผลดีกับทุกฝ่ายเองเพราะหมายถึงว่า ในระหว่างที่ คุณเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์เนี่ยคุณได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรมได้ประกันตัวต่างๆอะไรเงี้ย
แล้วสุดท้ายเมื่อพิสูจน์ว่าผิดเนี่ยอย่างน้อยคำถามจากสังคมมันจะลดลง มันจะไม่ได้เป็นกระแสว่าเป็นการกลั่นแกล้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ตามปวิอาญาเนี่ยทุกคนก็มีสิทธิ์ประกันตัวอยู่แล้วนะครับ
ในชั้นของการสอบสวนทุกวันนี้เขาก็เขาก็ได้รับการประกันตัวนะฮะ
ท่าน ผู้พิพากษาท่านก็ให้สิทธิ์ในการประกันตัว
แทบทุกคนจนหลายคนออกมาบอกว่าจับแล้วทำไมปล่อยจับแล้วทำไมปล่อย
ซึ่งจริงนั่นแหละเขาได้สิทธิ์นะฮะเพราะว่าเจ้าแต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จำเป็นนะฮะ
ที่ต้องขอให้ศาลได้ฝากขังไว้ก่อนก็เป็นหน้าที่ของตำรวจ
แต่ว่าคนที่ตัดสินคือท่านองค์คณะหรือผู้พิพากษานะฮะ
ทุกคดีที่ผ่านมาก็มักจะปล่อยตัวให้ให้มา อยู่ข้างนอก
กัน ทั้งสิ้นงั้น ทั้งหนึ่งร้อยสิบสองทั้งคดีทั่วไปฮะ อันนี้หมายหมายถึงคดีทั่วไปหรือหมายถึงเฉพาะหนึ่งร้อยสิบสอง
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยในอดีตที่ไม่ไม่ไม่อยากจะให้ประกันตัวเพราะอะไร
เพราะว่าพอปล่อยตัวออกมาแล้วเกิดมีการหลบหนีแล้วก็หลายคนก็หนีไปอยู่ต่างประเทศ
วันนี้เนี่ยก็เห็นกันอยู่เยอะแยะมากมายนะฮะแต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยเห็นไหมฮะ
หลายคนที่ถูกข้อหานี้นะครับแล้วก็เสนอต่อศาลเนี่ยนะครับ
แต่ว่าอย่าไปทำผิดเงื่อนไขโน่นนี่นั่นหนึ่งสองสามเท่านั้นเอง
ซึ่งคุณศรีสุวรรณมองในในความเห็นส่วนตัว
ศรีสุวรรณมองว่าคือต่อให้เป็นผู้ถูกกล่าวหาหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย
ยังไงก่อนตัดสินควรได้สิทธิ์ประกันตัวทุกกรณี

ควรได้สิทธิ์ประกันตัวทุกกรณีใช่ไหมคะ ใช่ครับ

สำหรับกรณีที่ไม่ได้ประกันตัวกรณีของ หนึ่งร้อยสิบสอง
คือก็ขึ้นอยู่กับมูลมูลเหตุแห่งคดีนะครับ
ว่าถ้า สารพิจารณาแล้วผู้ผู้ถูกกล่าวหา

อาจจะเข้าไปยุ่มย่ามต่อพยานหลักฐาน
แต่ว่ามันต้องดูมูลเหตุของคดีแต่ละคดีนะ

ศาลเห็นว่าไม่เข้าไปเกี่ยวข้องไม่ไปยุ่ง
หรือไม่หลบหนีเนี่ยศาลก็อนุญาตให้อยู่แล้ว

ก็คือขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของศาล

ที่จะให้ความเห็นแต่ละคดีแบบไหน

ทีนี้ฉันลองถามในกรณีที่คุณอานนท์ยกตัวอย่างนะคะ
สมมุติว่าถ้ามันมีคดีที่สุดท้ายแล้ว
จะเรียกว่ายกฟ้องหรือไม่ผิดก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นไม่ได้สิทธิ์ในการประกันตัว

เหตุของกรณีใดก็แล้วแต่ท่านไม่ให้ประกันตัว
ท่านต้องมีเหตุผลอธิบายของท่านอยู่แล้ว
เพราะอย่าลืมว่าถ้าให้ประกันตัวไปแล้วปรากฏว่า
ผู้ถูกกล่าวหาหนีออกไปนอกประเทศแล้วไม่กลับเข้ามาซึ่ง
ซึ่งก็เราก็พบเห็นอยู่มากมายนะครับ

หากปล่อยไปแล้วเนี่ยไปใช้อำนาจอิทธิพลข่มขู่

ซึ่งจะเป็นประโยชน์แห่งมูลคดีเนี่ย
มันก็จะทำให้รูปคดีเสียหายได้อย่างนี้เป็นต้น

เรื่องนี้ไม่ไม่น่าจะเป็นประเด็นที่จะต้องมามาวิตกกังวลนะครับว่า
ว่าเหตุใดจึงไม่ได้รับการประกันตัว